สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ ไข่ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่แล้วก็ให้เยอะด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ นะหัวเธอโอ้ใส่เสื้อสนุปปี้เนาะ เออสีฟ้าเหลืองน่ารักมาก
เชื่อว่าทุกวันนี้เวลาคนเจอกันเช้าที่ออฟฟิศเนี่ยทักกันแค่ว่าเป็นไง
ไอยังเจ็บคอไหมไหวไหมพี่มดคอเป็นไงบ้าง
ดี ขึ้น พี่ว่าดีขึ้น มัน เสียง ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้น ใช่ไหม
รู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันหนัก หนักคือ

คือแบบว่ามันก็ต้องรักษาทุกอย่างอะ ต้อง อ๋อ

สิ่งหนึ่งอะวันนี้สังเกตว่าคอเราจะแห้งบ่อยขึ้น ใช่

ใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยสำลักน้ำลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย

สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้คือการกินน้ำเยอะ
ใช่ ซึ่งจริงเรื่องนี้เนี่ยนายกเขาออกมาพูดนะคะวันนี้
ต้องบอกว่าวันนี้นายกออกมาขอร้องประชาชนเลยนะ
เป็นครั้งแรกที่นายกออกมาพูดถึง พี เอ็มสองจุดห้า นะฮะใช่
คือเขาบอกว่าคือรู้แหละว่ามันเกิดจากเรื่องเผาเรื่องอะไร

เพราะถ้าเอาผิดมันก็ผิดกันหมดนั่นแหละ
นายกบอกว่าไม่อยากให้ใครเดือดร้อน

เพราะฉะนั้นอย่าทำเลย
แล้วก็จริงอะไอ้เรื่องฝุ่นเนี่ย
มันไม่ได้มีแค่ในประเทศเราอย่างเดียว

คือเพื่อนบ้านนะคะซัดฝุ่นเข้ามาบ้านเราเยอะเหมือนกันนะ

ใครทำอะไรได้นายกบอกผมขอร้อง

อันดับแรกคนที่มีรถคุณกลับไปดูรถคุณหน่อย

ให้คนวนรอบหมู่บ้านหรือหน้าบ้านก็ได้

ควันดำไหมถ้าควันดำคุณไปจัดการแก้ไขปัญหาควันดำหน่อย
หรือเรื่องการเผาเนี่ยนายกบอกว่า
ผมไม่อยากใช้กฎหมายแต่ยังไงก็ต้องพยายามลดเรื่องการเผาให้ได้
แล้วก็จะนำไปสู่การทำพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมมาเป็นต้นทุนเชื้อเพลิงการผลิตไฟฟ้า
ทีนี้นายกบอกว่าคืออยากให้ทุกคนมองภาพรวมหน่อย
จริงก็เหมือนที่เหมือนที่ทุกคนช่วยกันคุยนั่นแหละว่า
หาเสียงอย่างเดียวหรือเปล่าทำงานทำนู่นทำนี่อย่างอื่นอย่างเดียวหรือเปล่า
นายกบอกไม่ใช่นะทำตลอดรัฐบาลทำทุกปีเลย
ถ้าไปไล่ย้อนดูบางปีมันก็ลดลงนะ
แต่โอเคก็ต้องยอมรับว่าบางปีมันก็เพิ่มขึ้น
ทีนี้ไอ้ปีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูแหละว่า
มันเพิ่มจากสาเหตุไหนเพิ่มที่จุดไหนเพิ่มตรงไหน

ยกตัวอย่างการทำเกษตรแบบเผาเนี่ย
ผมเลือกที่จะขอร้องเพราะไม่อยากใช้กฎหมาย
เพราะถ้าใช้กฎหมายคือผิดกฎหมายหมดทุกคนแน่นอน

ผมเองก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแต่
เรื่องของฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อน
บ้านเราเนี่ยตอนนี้จุดความร้อนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด จุด

มี สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จุดจะแตะ ห้าพัน แล้ว

ทีนี้เจอเยอะที่สุดกาญจนบุรีก็จริง
แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ไอ้จุดความร้อนที่เจอ

เขาก็ถึงถามว่ามันเกิดจากไฟป่าหรือฝีมือมนุษย

เขตสอบประกอบร้อยสิบเอ็ดจุด ชุมชนและอื่นๆหนึ่งร้อยเจ็ดจุด
ริมทางหลวง สิบสอง จุด และจังหวัดที่เจอจุดความร้อนมากสุดก็คือกาญจนบุรี สองร้อยยี่สิบเอ็ด จุด
ก็เขาบอกแม้กระทั่งไปหาเห็ดน่ะก็ยังต้องเผาป่าจริงเหรอแองจี้

ก็มันคือมันก็มีคือเขาเขาเผาเพื่อแบบ
หนึ่งก็คือเพื่อแบบ เดินเดินทางสบาย เห็นง่าย

เผา เลยลาบ เลย เพื่อ เวลาเดินไปหาก็จะหาได้ง่าย
หรือบางคนมีเผาแบบล่าสัตว์อย่างนี้ด้วยป่ะคะ
ใช่ล่าสัตว์ตอนนี้พี่ว่าน้อย
ส่วนใหญ่ตอนนี้คือเผาเพื่อที่แบบว่าเตรียมการเพาะปลูกครั้งต่อไป

ถ้าจะเอาผิดอะเหรอผิดหมด ทั้งหมด
ผิดหมดแล้วเราจะไปเอาผิดกับคนจนได้ยังไง
ซึ่งนายกเองเขาบอกผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร

ผมก็เลยอยากจะขอร้องว่าต้องช่วยกันลด
เพราะว่าคือเข้าใจในคือเข้าใจในความยากลำบาก

แต่ก็อยากให้กลุ่มคนทุกคนเนี่ยเข้าใจ

เรียนกันแบบอย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง

เพราะว่าวันนี้มันเป็นผลกระทบที่ทุกคนได้รับหมดทั้งประเทศนะ

ไปฟังเสียงนายกสักนิดหนึ่งไหมฮะ ใช่ไหมเออขอฟัง
หน่อย นายกเห็นใจตรงนี้นะ แต่ไม่ได้ภาพรวมมันเสียหาย
จะบอกว่ารัฐบาลไม่สนใจ สองจุดห้า ทุกปีอะทำมาทุกปีอะ
บางปีมันก็ลดลงใช่ไหมบางปีมันก็เพิ่มขึ้น
มันต้องไปดูว่าเพิ่มขึ้นจากตรงไหนใช่ไหม
ไปแก้ตรงจุดนั้นซึ่งมันแก้ไปจนจำนวนมากนั่นแหละคือปัญหา
ที่เขายังต้องทำการเกษตรแบบเผาไงวันนี้ต้องเผาอ้อยเผา
ก่อนปลูกพืชก่อนทำนาก่อนอะไร เยอะหมดอะ
ก็ขอร้องนะ ผมไม่อยากใช้กฎหมายถ้าใช้กฎหมายมันก็ผิดกฎหมายหมด
ก็มีปัญหาหมดไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
แต่ท่านต้องนึกถึงคุณคุณภาพชีวิตคนอื่นเขาด้วย
สุขภาพใช่ไหมจ๊ะนะ อากาศเป็นพิษอะ ไม่ใช่รัฐบาลไม่สนใจอะไรเลย
พูดอย่างนี้ไม่ได้อะ คือแกพูดเหมือนน้อยใจนิดนิดว่า
ไม่ใช่รัฐบาลไม่สนใจอะไรเลย แต่เขาบอกเขาเห็นใจจริงเขาเข้าใจ
แต่ก็อยากให้ให้ช่วยกันเข้าใจในทุกฝ่ายด้วย อืมสวัสดีคุณกัญชัย
สวัสดี มาตั้งนานแล้วนะคุณ คุณไม่เห็นเหรอ อืม เหรอ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เนาะ
นี่ไอ้เรื่องชุดนักเรียนมันผิดอะไรกันนักหนาเหรอ
ไม่มันจริงๆมันมี พรบชุด นักเรียนอยู่ อุ้ยกำลังฮิต มันไม่จะถ้าสมมติจะพูดกันว่า
ซอฟต์พาวเวอร์ชุดนักเรียนไทยควรจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ก็ก็เป็นได้นะ ไม่ใช่
คือมันมีแค่ว่าถ้าเกิดว่าไปปักชื่อของโรงเรียน
อันนี้กรณีที่ถ้าจะผิด กฎหมาย อ่าถ้าจะผิดนะคือไปปักชื่อของโรงเรียนที่คุณไม่ได้เรียนจริง
เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ปักชื่อโรงเรียนที่ ถ้าปักแค่ชื่อเราเฉยๆอะค่ะได้
แต่วันนี้ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าเฮ้ย
มันน่ารักดีนะ คือมันแบบว่าเป็นการแต่งชุดนักเรียนไทยถือว่า ก็น่ารักนะ
เป็นความน่ารักแล้วก็ไม่ใช่ความเสียหาย เหมือนที่เราชอบแต่งชุด เรียนญี่ปุ่น กันไง นี่ นางเอกนี่นางเอกหนังจีน อืม นะใช่เหมือนเราแต่งชุดนักเรียนญี่ปุ่นอะมันก็น่า รักดี อืมคน
นี่ชื่ออะไรนะเออ ใช่ไหม เออที่เป็นนางเอกหนัง จีนเนี่ยคนเนี้ย น่ารักน่ารัก เลย จีอี้จินป่ะ คะ อืม น่ารักเลยเนาะ อืมนะซึ่งแต่ถ้าสมมติก็บอกไอ้ที่ผิดน่ะ คือสมมติแต่งชุดสถาบันเราไม่ได้เรียนสถาบันนี้ แล้วไปปักชื่อมี ขงมีเข็มแล้วไปตีกันอย่างเงี้ยผิด อ่าแล้วไปปักชื่อย่อแล้วไป ตรงกับ โรงเรียน ที่มีอยู่ จริง อ่า เออจีจิ้งอีเก้าเก้าหนึ่ง รหัสอะไรอย่างงี้ไหม อืม คือถ้าปักชื่ออะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยค่ะ ใช่ นี่ไง จุยจิ้งอี เก้าเก้าหนึ่ง ก็เป็น ใช่มันคือรหัสประจำตัวนักศึกษาไงนักเรียนอะ อ่าอืมน่ารัก
ไม่ผิด แต่ถ้าไปปักเหมือนอักษรย่อที่จะเอาให้เหมือนชุดนักเรียนจริงๆ และดันไปตรงกับโรงเรียนที่เขาใช้อักษรย่อนี้จริงอะถึงจะผิด เราก็บอกว่าก็เป็นการฟื้นคืนชีพของชุดนักเรียนเหมือนกันนะฮะเพราะว่าสองสามปีไอ้
โควิดอะชุดนักเรียนขายไม่ได้เลย ผู้ประกอบการหลายๆคนก็มีปัญหา ทัวร์จีนมาปุ๊บมันเหมือนการฟื้น ฟื้น เต็มเลยแล้วก็จริงๆแล้ว อ่ ใช่ไป ไปบางลำพูกันเพียบเลย
เขาบอกว่าไอ้การที่นักท่องเที่ยวจีนมาแต่งชุดนักเรียนเที่ยวเมืองไทยอะ เราขอกลับไปดูที่เจตนาของเขาก่อนผมเห็นในสื่อออนไลน์มีการใช้ชื่อของอืม ค่ะ
เขาที่หน้าอกเสื้อแสดงความน่ารักความสวยงามไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเพราะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแสดงว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้มอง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
โดยเฉพาะเรื่องที่ใบเฟิร์นเล่นกับมาริโอ

ประเทศไทยเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปบางลำพูเขาจะไปซื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คือนักข่าวก็ไปตามถามทางพวกตามร้านทางบางลำพูอย่างเงี้ยเขาบอกก็มี
บอกเขามาซื้อกันทั้งชุดของผู้ชายด้วยของผู้หญิงด้วย
ก็คือคละเคล้ากันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนก็ชื่นชอบ
แล้วก็จะให้ปักชื่อเป็นชื่อของตัวเอง
แล้วมันใส่สบายเวลามาเมืองไทยมันไม่ร้อน
ใช่ไหมล่ะเขาบอกเขารู้สึกใส่สบายแล้วก็
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยยามวิการเนี่ยอาจจะเกิดความไม่เหมาะสม
เพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้ไงฉุดเฉิดอย่างนี้ไง
เขาบอกไอ้การสร้างความเข้าใจผิดแก่สังคมตรงเนี้ย
ทีมท่องเที่ยวหรือหัวหน้าไกด์ควรจะช่วยกันสักนิดนึง
ช่วยทำความเข้าใจหน่อยเรื่องของระเบียบนะฮะ
ถือว่าเป็นกฎเล็กกฎหมายเล็กที่อยู่ในสถานศึกษาเนี่ย
ไม่ว่าจากการแต่งกายทรงผมเวลาเด็กเข้ามาเรียนเนี่ย
เกิดความคุ้นชินว่าเออเราต้องมีวินัย
เวลาที่จบจากการศึกษาไปอยู่ในโลกของการทำงานในสังคมจริงเนี่ย
มันก็จะเป็นอีกแบบนึงเขาบอกว่ามันเป็นการย้อนรำลึกเหมือนกันนะค่ะ
เหมือนกับรุ่นผู้ใหญ่อย่างเราอะคืนสู่เย่าใส่ชุดนักเรียนกันอย่างเงี้ย
หรือแบบชุดปาร์ตี้มันจะต้องมีปาร์ตี้อะไรปาร์ตี้ชุดนักเรียนปาร์ตี้ชุดนอน
ถูกต้องไหม ไปเคารพทงชาติกันก่อนครับ
เดี๋ยวกลับมากันฮะ
ขออภัยนะเรื่อง ของ เด็ก แปดเดือนขออภัยจริงๆคุณผู้ชม น้อง เด็กแปด เดือน
นะฮะก็เรียกว่าณวันนี้ก็ยังยังยังหาน้องไม่เจอ ค่ะ
ก็แจ้งแล้วบอกว่า

ก่อนที่แม่เด็กเนี่ยจะเปิดปากรับสารภาพก่อนหน้านี้
ว่าเป็นคนทำลูกเนี่ยตกกระแทกพื้น
แล้วเชื่อว่าลูกเสียชีวิตนะครับก็เลยนำเอาศพนั้นไปโยนทิ้งในแม่น้ำ
บริเวณคลองข้างแม่น้ำท่าจีนนะครับ
บริเวณตรงนั้นเนี่ยก็เป็นข้างกอไผ่นะครับในพื้นที่ตำบลหินมูลที่บางเลนที่นครปฐมนะครับ
ล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีนี้เนี่ยนะฮะ
ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยก็ยังคงเร่งค้นหาร่างของเด็กชายวัยแปดเดือน
แต่ว่าตอนนี้ไม่พบร่างของน้องนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าสัตว์น้ำในคลองดังกล่าวเนี่ยอาจจะกัดกินร่างไปแล้ว
โดยตนเองเนี่ยจะหารือกับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อยุติปฏิบัติการค้นหาแล้วก็เร่งสรุปสำนวนนะฮะ
เนี่ยนะครับในการ สอบสวนแล้วก็ส่งฟ้องแม่เด็กโดยคาดว่าจะแถลงปิดคดีดังกล่าวนะครับที่สภ.บางหลวงในเร็ววันนี้ครับ
ถึงแม้ว่าจะยังไม่เจอร่างของเด็กชายวัยแปดเดือน
แต่พนักงานสอบสวนนะครับก็ต้องทำสำนวนคดีให้รอบคอบรัดกุมทุกประเด็น
โดยสั่งการนะฮะไปที่สภ.บางหลวงแล้วนะครับให้เรียกสอบปากคำแม่ของเด็กเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังคงสงสัยนะครับ
เนี่ยนะฮะ อ้าวโอเค
เพราะว่าเขาพยายามหาเท่าไหร่เขาบอกเขาหาทุกตารางนิ้วแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
บ้านแล้วเขาบอกว่าไปทุกจุดแล้วจริงจริงจนไม่รู้จะไปไหนแล้วอะค่ะ แล้วสรุปเด็ก ยังมีชีวิตไหม
ตอบไม่ได้จริง คือ ตอบ ไม่ได้มันเป็นอะไรที่แบบปริศนาแบบ เพราะแม่ เด็กแม่เด็กน่าจะรู้ดีที่สุดว่ามีหรือไม่มี
อยู่ตรงไหนกันแน่แต่ว่า ก็ ซึ่งเขาบอกบางคนถ้าเราไปฟังข่าวบางคนก็บอกเฮ้ย
เขาบอกว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหนใครเอาไปไหนมีขบวนการค้ามนุษย์เข้ามาหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างนี้ คือคนอะมองว่าการที่หามาหนึ่งเดือนเต็มแล้วยังไม่เจอร่างหรือเจอ
เบาะแสอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กเลยน่าจะแปลว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่แต่มีคนเอาไปหรือเปล่า
เพราะไม่งั้นถ้าเป็นศพจริงมันน่าจะต้องเจออะไรบ้างแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดวิเคราะห์กันจริงนะ มันก็เป็นไปได้อย่างที่มินพูด
แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหแต่ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะดังมาก ใช่
เรื่องนี้ดังมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนติดตามข่าวนี้พี่เชื่อว่าทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นคนถ้าเกิดว่ามีคนคนใดคนหนึ่งเนี่ย เอาเอาเด็ก ไปเนี่ย ต้องเอามาคืนแล้วเอาไปจริงๆ
หรือไม่ก็เอาไปแบบปล่อยทิ้งไว้ที่ไหนสักที่เพื่อหนีความผิดแล้วอะ
หรืออะไรสักอย่างคือถ้าเกิดเอาไปจริงนะต้องเอามาคืนแล้ว
เพราะว่าไม่งั้นมันแบบเรื่องมันดังอะ

ไปเพื่อนบ้านแล้ว อ่าเป็นไปได้ไหม
ตอบไม่ได้ แต่เขาก็บอกว่าก็ดูกล้องวงจรปิดทั้งหมู่บ้านแล้วก็ไม่เห็นไง

ก็คืออย่างที่บอกไปไงคือความน่าสงสัยมันก็เกิดขึ้นเพราะว่า
ตัวแม่เองเนี่ยออกจากบ้านไปเนี่ยตอนประมาณตีสาม
ใช่ ค่ะ กลับเข้ามาอีกทีตีห้าครึ่ง แล้วระยะทางจากตัวบ้านของตัวแม่เองเนี่ย
เดินไปถึงตรงท่าน้ำเนี่ยมันแค่ร้อยสิบเมตรใช้เวลาเดินทางเนี่ย
ไม่ถึงสิบนาทีแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาสองชั่วโมงกว่า
เกือบสามชั่วโมงเนี่ยหายไปไหน อืม ตรงจุดนี้
แล้วไอ้โทรศัพท์ที่คุยหลายสายล่ะ อ่าอันนั้น

เพราะตำรวจน่าจะไปถอดถอดมาเรียบร้อยเอาฟัง

พยานหลักฐานอื่นมันไม่มีคนอื่นทำมีคนเดียวนะครับรู้อยู่คนเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพยานฐานจากเครื่องจับเท็จนะครับ ในส่วนของคำให้การ
ตั้งแต่วันแรกนะครับรายงานการตรวจของเครื่องจับเท็จนะ
ก็รายงานชัดเจนว่าเนี่ยให้การโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ส่วนเนี่ยให้การตามจริง นะครับเพราะฉะนั้นการกระทำของเนี่ยรู้อยู่คนเดียว
บิ๊กโจ๊กก็ตอบแล้วว่าเขาเครื่องจับเท็จก็พอจะรู้อะไรบางอย่างแล้วล่ะ
แต่ว่าตัวพ่อเนี่ยก็คือพูดจริงแต่ตัวแม่เนี่ยก็มีประเด็น

คือเอาว่าเจ้าหน้าที่เตรียมจะยุติแล้วแต่ว่าไม่รู้ชาวบ้านในพื้นที่
กับคนนอกพื้นที่จะยังไงต่อ นะคะ อ่าดูเรื่องนี้หน่อยจริงๆหลายคนบอกงงมากเลยเคสเนี้ย อืม
คือสิบตำรวจโทเป็นตำรวจตะเวนชายแดนนะคะอยู่อยู่คือฉุนแล้วโมโหที่เมียขอหย่า
เลยไปไล่แทงรายเดอร์คนบอกฮะรายเดอร์มาเกี่ยวอะไรนะ
อยู่อยู่ทำไมรายเดอร์คราวเคราะห์ไปตกที่รายเดอร์ได้ยังไงเพราะเมียบอกว่าจะขอหย่า
เขาเลยถามว่าจะหย่าใครเป็นพยานให้เมียหันไปบอกนี่ไงรายเดอร์คนนี้ไง
เขาบอกขึ้นเลยขึ้นเลย ซื้อมีดไปสองเล่มไปไล่แทง ก็เลยจ้วงเลย
วิ่งวนไล่จับกันอยู่รอบ บ้านเอาลองดูคลิปนี้นะคะ น่ะดู
รายเดอร์ก็เดินอยู่ไหมล่ะ
ซื้อมีดมาสองเล่มมันไม่หนำใจไปคว้าจอบมาเลย

คนนึงก็ของขึ้นและอีกคนก็มีความท้าทายอยู่เบาในที แล้วนี่วิ่งกันไปไหน ยั่วยุนี่นะ
ชายแดนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
คนก็สงสัยว่าทะเลาะกับเมียแล้วไปลงกับรายเดอร์มันคือยังไงคือ
รายเดอร์โดนเรียกมาส่งของพอดีแล้วตกกระดายพลอยโจรหรือยังไง
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็เราไปคุยกับทางรายเดอร์นะคะ
รายเดอร์เนี่ยชื่อธวัชชัยเขาบอกว่าคือบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเช่า
เขาอยู่กันทั้งหมดสี่คนคู่กรณีของสิบตำรวจโทนายนี้จริงก็คือแฟนสาวเขานั่นแหละ
อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งถามว่าเขาเป็นใคร คือคู่กรณีที่ภรรยาของสิบตำรวจโทเนี่ยเป็นเพื่อนกับแฟนของเขา
ก็เลยรู้จักกัน เลยรู้จักกันสนิทกัน อ๋อ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
สิบตำรวจโทคนนี้กับแฟนทะเลาะกัน

พอมาถึงปุ๊บสิบตำรวจโทก็ทะเลาะกับภรรยาตัวเองก่อน
แล้วก็ถามว่าจะหย่าเนี่ยมีใครเป็นพยานป่ะ

สิบตำรวจโทคนนี้ก็ฉุนเลยหันกลับมาถามนายธวัชชัยคนนี้ว่า
มึงพร้อมตายแล้วใช่ไหมถึงเข้ามาเผือกเรื่องชาวบ้าน
หมายถึงว่าถ้าเป็นพยานมึงพร้อมตายแล้วใช่ไหม
อืม ถึงได้เข้ามาเผือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยพร้อมแล้วใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็หยิบมีดออกมาเลยสองเล่ม
วิ่งไล่พยายามจะวิ่งไล่แทงเขาก็วิ่งหนี

เพื่อเปิดทางให้ภรรยาของสิบตำรวจโท
หนีไปทางหลังบ้านเพื่อไปแจ้งแจ้ง

ที่เขาบอกจังหวะวิ่งเนี่ยเขาโดนแทงด้วยนะคะ
เข้าแบบสีข้างค่อนไปทางหลังหน่อย
แต่ว่าเคราะห์ดีที่แผลไม่ลึกมาก

เห็นไหมล่ะบุบเข้าไปเลยนะทะลุเข้าไปนะ

คลิปเขาวิ่ง ไล่ตีกันนั่นนะคะเป็นคนที่อยู่ฝั่งตรง ข้าม อุ้ยนี่ไงจิ้มเข้าไปเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย เออ ฟัง โอ้โห โอ้ นี่นี่นี่นี่ เออ แต่ก็ ยังทรอดทนมาถอดให้ดูนะ เออฟังเสียงพี่ไรเดอร์หน่อยไป ใช่ฟังฟังเสียงเขาหน่อยดีไหมคะ

ผมอาจจะไม่ชนะเขา อาจจะถึงขั้นเราเสียชีวิตด้วย
แล้วก็เลยพยายามชิ่งออกไปนู่นเขาก็เลยวิ่งไล่ตามถึงนู่นเลยครับ
ปากซอยนู้น ครับผมจังหวะนั้นน่ะก็เลยมันก็เลยบุกเข้าไปในบ้าน
ไปทุบประตูหมดเลย ตามหาน้องสาวผม เพื่อจะฆ่าหรืออะไรนี่แหละ ครับ
ก็ไม่รู้นะ เขาบอกตามหาน้องสาวผม ก็คือเพื่อนแฟนเขาก็คือภรรยานั่นแหละ
ทีนี้ตำรวจจับได้แล้วนะคะสิบตำรวจโทนายเนี้ยเขา ก็ยอมรับสารภาพบอกว่าคือ อืม
เขากับแฟนสาววัยยี่สิบห้าปีเนี่ยคบกันมาพักใหญ่แล้ว
เขามาแบบมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคนลูกอายุสามขวบแล้วอะค่ะ
ทีนี้วันเกิดเหตุเขาอยู่บ้านภรรยาเขาที่อำเภอพิบูรมังสาหานี่ที่อุบลใช่ไหมคะ
แล้วก็วีดีโอคอลคุยกับแฟน ปรากฏว่าแหมอุตส่าห์จะได้ชื่นใจพูดคุยกันเนาะอืม
วีดีโอคอลไปหาแฟนปุ๊บแฟนบอกเธอเราหย่ากันเถอะ
เขาก็เป็นแบบเฮ้ยนี่มันอะไรกันแล้วปรากฏว่าไอ้ background ข้างหลังที่คุย video call กันอะ
ธวัชชัยหรือรายเดอร์คนนี้นั่งกินเบียร์อยู่
เขาเลยบอกเอาแล้วนี่ใครอะมานั่งกินเบียร์อยู่เป็น background เมียเขาได้ไง
เขาโกรธมากเลยเก็บข้าวของจากบ้านเมียที่พิบูลมังสาหารแล้วตีรถมาที่บ้านเช่าหลังเนี้ย
แล้วก็อย่างที่เห็นเลยก็คือเกิดเหตุนี้แต่เขาบอกก่อนที่จะมาถึงเนี่ย
แวะห้างก่อนนะคะไปซื้อมีดสองเล่ม ซื้อมาสองเล่มเลยแล้วก็มาก่อเหตุ อืม
โดนไปสามข้อหานะคะคือบุกรุกทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ก็ถูกฝากขังที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินคดีแล้ว
อื ม อื มนะเนาะอารมณ์เนาะอากาศร้อนอยู่แล้วอารมณ์มันก็ร้อนตาม ถึง อืม
หวง แต่คือซื้อมีดมาเพื่อจะมาเคลียร์เรื่องหย่าคือเจตนามันน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ก็นั่นไง
แล้วอย่างเป็นตำรวจมีปงมีปืนด้วยนะ ใช่เขามีซองปืนแต่ว่าโชคดีที่ว่าไม่มีปืนอยู่ในซอง
ก็นั่นไงคือ ถ้าเกิด ว่าออกมา ก็ใช่ไง เฮ้ยอะไร หึง หวงล้วนๆอะ สงสาร อากาศร้อนแล้วแบบว่าเนาะ
มีดปืนทำไมมันแต่ตำรวจมันก็มีปืนมีมีดหมดอะ แต่วิ่งจากคนธรรมดาก็ก็มีเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนี้เหมือนทุกบ้านมีปืนกันหมดเลยอะ น่ากลัว ใช่ อะคุณพระดำ
อีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับสามีคุณหยาดทิพย์ราชปาน
คุณหยาดเองก็ออกมาชี้แจงทั้งหมดแล้ว นะถึงบอกล่าสุดเนี่ย ค่ะอืม
ก็มีคนติดตามคุณเมฆรามาคุณเมฆรามาคือใครคือสามีของคุณหยาดทิพย์ราชปาลเนี่ยแหละ
วันนี้เลื่อน ดี เอส ไอ ไร้กำหนดคือจากกรณีเนี่ยกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเขาออกหมายเรียกนะนายรามารัศมีรามาเนี่ย
หรือเมฆสามีของหยาดทิพย์ราชปาลเนี่ยเพื่อเข้าชี้แจงเกี่ยวกับเพนท์เฮาส์
เฮาวส์ที่เขาอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นของอภิรักษ์โกธิ
แต่ปรากฏว่าเขาก็บอกว่ามีการซื้อขายก่อนที่อภิรักษ์โกธิเนี่ย
ภายหลังเนี่ยนะฮะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ย

ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่านายรามาเนี่ย
ได้มอบหมายทนายความส่วนตัวนะครับ
คือทางดีเอสไอบอกเอางี้เข้ามาชี้แจงหน่อย
มาชี้แจงเกี่ยวกับว่าเรื่องการซื้อขาย ว่าเป็นยังไง
ในฐานะพยานใช่ในฐานะพยานคือ
เขาสรุปว่าน่าจะซื้อขายก่อนที่
ส่วนหนังสือของก็มีการส่งหนังสือขอเลื่อนนะฮะ
นัดหมายที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย

ออกหมายเรียกในฐานะพยานนะฮะ
เพื่อให้เข้ามาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้
จากบริษัทเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อตรงนะ
เขาซื้อจากนายหน้าเอกชน

เมื่อสอบถามเลขานุการคดี

ผัดเลื่อนพนักงานสอบสวนได้กี่วัน ค่ะ

ต้องให้พนักงานสอบสวนร่วมกับพิจารณาฮะ
ว่าจะให้เลื่อนได้นานแค่ไหน

ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวก็ได้พยายามติดต่อ
ไปยังผู้จัดการของน้องหยาด

ก็ไม่มีการตอบรับอะไรทั้งสิ้น

ใช่ค่ะก็เบื้องต้นยังไงก็ต้องเรียกไปเป็นพยานก่อนอยู่แล้ว

ว่าที่มา ที่ไป เพนท์ เฮาส์นี้ยัง ไง ข้อมูล รายละเอียด ต่างๆ ใช่

อืม แต่ก็ต้องไปอธิบายดีเอสไอเขาฟัง ก็เลยต้อง เดี๋ยวกลับมา ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหก

ก็คือตอนนี้เขาเหมือนกับเขาเรียกว่าถกกันสนั่น
เนี่ยฮะว่าถูกหรือผิดใช่ไหม พี่มดเนี่ยเปลวไฟสีฟ้าของพี่มาแล้ว

ใช่ไงเขาร้อนแรงที่สุดไง

เห็นไหมล่ะเป็นแก๊สไหม นี่นะฮะคือกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับ แก๊สสิ
ซึ่งมีการดัดแปลงจากบาทของพระสงฆ์เนี่ยแหละครับให้กลายเป็นหม้อ นี่ จากนั้นนะครับ
ต้มเนื้อหมูโชว์ในบาทเลย
และตั้งบนเตาแก๊สพร้อมระบุบอกว่า
ข้าวก้นบาทของจริง

หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บางส่วนก็ชื่นชมว่าเจ้าของร้านมีไอเดีย
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าแหมมันไม่เหมาะสมเลย
เพราะเป็นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับศาสนา
ไม่ควรนำมาเป็นใช้ใช้เป็นภาชนะแบบนี้นะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับไปที่ร้านดังกล่าว
ไปพบกับหุ้นส่วนนะครับก่อนจะเปิดเผยบอกว่า

ก็เลยชวนกันไปที่วัดเพื่อไหว้พระขอพร
ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างไหว้พระกำลังสวดมนต์อยู่
เหลือบไปเห็นบาทพระใส่น้ำมนต์อยู่
ก็เลยมีความคิดเออถ้างั้นบาทพระเอามาทำเป็นหม้อชาบูดีกว่า
หลังจากกลับมาก็หาซื้อบาทพระแบบสแตนเลสมาลองทำเป็นหม้อ
ส่วนบาดพระสีดำที่เคลือบที่เห็นนั้น
ส่วนทางด้านพระพยอมนะฮะท่านก็บอกว่า
กรณีดังกล่าวให้คิดดูเองกันแล้วกัน
เพราะมันเป็นอะไรที่มันขัดหูขัดตาชาวพุทธไหม
เรื่องกฎหมายก็คงไม่มีใครกำหนดเอาไว้หรอก
แต่มันเป็นเรื่องของความศรัทธาของประชาชน
และเป็นโลโก้ทางศาสนาซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมหรือว่าถูกติเตียนได้

มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกอะมันก็คือไอเดีย
เหมือนกับคนเอาเหมือนกับคนเอาพระพุทธรูปไปแต่งบ้านอย่างเงี้ย

เหมือนกับคนที่แบบว่าทุกวันนี้ตัดเสียงพระอย่างเงี้ย
ลองลองฟังเสียงทางเจ้าของร้านกับทาง พระพยอม
รู้สึกว่ามันไม่เหมือนบาท มันยังก้ำกึ่งอยู่

ทีนี้ก็เลยไปซื้อตัวนี้มา

ถ่าย จากในคลิปที่เห็นใน TikTok จะเห็นว่าเราเออคีบหมูขึ้นมาอะไร
เงี้ยฮะพอเราคีบเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเราเราไม่ได้กินจริงเพราะ
เรารู้อยู่แล้วมันมีสารเคลือบสี นะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นที่มาของการเอา
บาทมาทำชาบู นะครับ อืม แต่จริงๆคือที่ให้ลูกค้า ทานนี่คือ อาจะเป็น
ตัวนี้ครับเป็นตัวนี้ อ่าครับผมจะเป็นบาทลูกนี้ก็เป็นวัสดุเดียวกับ บาร์ลูกนี้นะ
หม้อชาบูทั่วไปครับหม้อชาบูทั่วไปวัสดุเดียวกันครับใช่ครับแล้วก็
อนาคตอาจจะ ซื้อฝาที่มันเป็นฝาบาทเทฟลอน เอามาทำย่างเนย ก็คือ อืม อืม
Two in one ไปเลยฮะ สั่งอันเดียว ต้มก็ได้ ย่างก็ได้ แล้วหลังจากที่เรา
เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบคอนเทนต์บาทเนี่ย ถ้าต้มชาธรรมดาเฉยๆก็
ยังพอดูได้นะนี่อะไรนะเป็ดบ้างหมูบ้างไปจุ่มไปจิ้มอยู่ในบาตร มัน
ค่อนข้างจะเรียกว่าสะดุดตาชาวพุทธบ้าง แต่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นโทษ
ผิดกฎหมาย ก็ยังไม่รู้ว่า กฎหมายจะร่างไว้แล้วหรือยัง แต่ว่าถ้า
แต่งกายเลียนแบบพระนี่ ก็มีสิทธิ์ผิดนะ แต่ถ้าเลียนแบบเอาของบาทของ
พระ เอาไปใช้ทำแบบนั้น ก็คิดดูเอาเองนะ ว่าระหว่าง โลโก้อย่างอื่น
เราก็มีตั้งมากมาย หม้อชามลามไห เยอะแยะ ถ้าเราคิดว่า ถ้าอาศัยอาศัยใช้
โลโก้ของศาสนาแล้วจะทำให้เราขายดิบขายดี แต่ต้องตำหนิกัน
หน่อยนะว่า มันหมิ่นเหม่ต่อการขัดหูขัดตาชาวพุทธเราเพราะพระ
เยอะ อืม ก็อยู่ที่ความเหมาะสม สุดท้ายพระพยอมก็ทิ้งท้ายไว้ว่า
อยู่ที่ความเหมาะสมเพราะว่า หลังจากนี้คนเห็นพระถือบาทไปเนี่ย
คนจะนึกถึงอะไรในบาทอะ อืมแล้วพระชกกันแล้วแกล้งที่ตักบาทนะ
ศึกจับศึกค่ะ อะมันก็มีเยอะแยะ
มันก็ต่างคนต่างแต่ถามว่าไอเดียเขาก็
ก็เป็นไอเดีย มันก็คือไอเดียมันคือ
ก็อยู่ที่ว่าคนรับไม่รับหรือว่าคนจะมองยังไง
คือถ้าคนจะวิภาควิจารณ์เขาก็ต้องยอมรับให้ได้เหมือนกัน อืม อืม อ้าว
โอเค ไปอีกหนึ่งเรื่องที่ในโซเชียลเนี่ย
วงจรปิดเนี่ยจับภาพรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับขี่ตามรถกระบะมา
ก่อนที่รถจักรยานยนต์เนี่ยดูสักนิดคลิปมานะครับ
คือก่อนที่รถจักรยานยนต์เนี่ยจะเสียหลักพุ่งลงข้างทางฮะดู
นี่ ใครผิดใครถูกอันนี้แหละ ตัวคนขี่ร่างกระเด็นเลยนะครับ อ้าว
ว้าย นี่ไง เฮ้ย ไปทะลุป้ายโทรศัพท์ไวนิวอะ คุณดูสิ คือแบบเฮ้ย
จากนั้น เกิดอะไรขึ้น ลุกขึ้นมาแล้ว ก็ตัดคลิปมาอีกมุมหนึ่ง
ดูสภาพรถซะก่อน เป็นภาพในมุมของตัวคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย พังเลย
ที่กำลังขี่ไปด้วยพร้อมกับหันหลังกลับไปถ่ายคลิปรถกระบะ
คุณดูนี่ โดยไม่มองทางข้างหน้าไง อ๋อถ่ายคลิป อ๋อนั่นไง
เขาถึงบอกอยู่ ไม่รู้ว่า เขามาด้วยกันเหรอ อาจจะรถสวยอยากได้หรือเปล่า
ไม่รู้ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะพุ่งเสียหลักตามคลิป
กล้องวงจรปิดอะที่จับภาพได้คือบางคนบอกเฮ้ยรถกระบะไปทำให้เขาพุ่งชนหรือเปล่า
แต่มันอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิดก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเขาหันกลับไปถ่ายคลิปทำไม
เขายิ้มแฉ่งอยู่เนี่ย อืม ในท้ายคลิปได้บอกอีกว่า
ตัวหนุ่มคนขับขี่รายนี้ปลอดภัยดีบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยโดยระบุว่า
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกคนไม่เป็นอะไรครับ
ที่มาของคำว่าขี่ไม่มองทาง ก็คือว่าไปขี่ไปไปไปอืม
คือตัวเองอะขับมอไซค์อยู่หัน ไปกำลังถ่ายคลิปเออรถกระบะ ค่ะ
ก็เลยพุ่งพุ่งลงข้างทาง เพราะฉะนั้นก็กำลังจะบอก คือมือมันก็เลี้ยวไปเลย
ไอ้มุมสองมุมอะมันก็แตกต่างกันนะมุมหนึ่งคิดว่าเนี่ยดูสิ
แต่ดีนะคว่ำต่อหน้าคนเนี่ยแต่เขาบอกไม่เป็นอะไรช็อตฟิล
ว่ามันอันตรายมากคือคนนี้แค่โชคดีนะที่เขาไม่เป็นอะไร
อืม ถูก แต่ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเหมือนเขาเนาะ
ดูเรื่องมิจฉาชีพกันหน่อยตอนนี้เงินในบัญชีของทุกคนยังอยู่กันครบใช่ไหมคะ
คือหลายคนบ่นหนักมากว่าคือมันก็มาพักนึงแล้วแหละว่า
ล่าสุดวันนี้นะคะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายการเมืองก็ปฏิบัติหน้าที่โฆษกสำนักนายกเขาออกมาบอกเลยว่า

เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพของธนาคาร
ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือตกเป็นเหยื่อเนี่ย
โทรแจ้งเหตุกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
คุณจะโดนหลอกตีสามคุณก็โทรไปเลยค่ะ

แจ้งแล้ว แจ้งแล้วได้เงินคืนใช่ไหม กสิกรไทย
ก็เบื้องต้นแจ้งก่อนอย่างน้อยรับรู้อาจจะทำอะไรทันหรือเปล่า

พอพวกนี้พอโอนปุ๊บมันกระจายออกเลย
ถ้าเราแจ้งเร็วหรือว่าสกัดได้เร็วก็อาจจะ
มีกสิกรไทย กรุงไทย กรุงศรีอยุธยา กรุงเทพ ไทยพาณิชย์

เบอร์อยู่ตามหน้าจอนี้เลย
อันนี้คือสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรแจ้งเหตุได้ตลอดเลยนะคะ
ซึ่งนายอนุชาก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์นายกเนี่ยก็ติดตามการทำงานและกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งแก้ไขปัญหามิจฉาชีพหลอกลวงประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ
ป้องกันปัญหาแล้วก็สกัดกั้นความเสียหายที่จะเกิดแก่ประชาชนให้เร็วที่สุด
ตอนนี้รัฐบาลเองเนี่ยกำลังผลักดันพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอยู่
เพื่อจะได้เป็นกฎหมายที่มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปราบปรามการกระทำความผิดได้อย่างเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ อืม
ย้ำอีกครั้ง แคปหน้าจอนี้ไว้
คือทุกวันนี้มันมันเร็วมากเลยนะ

ถูกต้องไหมมันก็ด่าเรากลับแต่วันนี้มันขู่เรากลับ อืม
จริงจริงเธอมันขู่ฉันกลับ อ๋อพี่พี่มดโดนเหรอ
ฉันโดนบ่อยมากเลยอะ เออก็แบบว่าไม่ เขาขู่ว่าไงคะ
คือคนรอบตัวเราไปกู้นอกระบบ เธอ เนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปไปประจานแล้วนะ เออ เออ อืม
นะฉันบอกเท่าไหร่มันติดเท่าไหร่เก้าพันบาท

สักพักเนี่ยคุณเป็นพ่อเขาภาษาอะไร

นะ โกรธ เรื่อง โกรธเรื่อง ฉันจะ จ่าย เงินแล้วจริงๆนะหนุ่ม

เออมึงเป็นพ่อมึงทำภาษาอะไรนะ
พ่อบุญธรรมไป เอาโอเคพักก่อนเดี๋ยวกลับมา เอา
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นในโลกออนไลน์กันเลยนะครับ
เรื่องของภาพยนตร์นะเรื่องว่าหุ่นพยนต์ นะครับ ค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยนะฮะทางกบวเซ็นเซอร์นะครับ
เป็นฉอฉิงยี่สิบ นะฮะมีหลายอย่างนะครับที่มีการตัดออกไปนะครับ
คือกลายเป็นเรื่องเดือดในโลกออนไลน์นะครับหลังจากที่คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดิทัศน์กองเซ็นเซอร์
ลงมติให้ภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์เป็นหนังเรทฉอยี่สิบ บวกด้วยนะฮะ
ก็คือห้ามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปชมและจะต้องมีการตรวจบัตรประชาชนที่หน้าโรง
ส่งผลให้ทางค่ายหนังเนี่ยตัดสินใจเลื่อนฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะฮะ
และขอส่งเซ็นเซอร์ใหม่เพื่อให้ได้เรตติ้งที่เหมาะสมกับภาพยนตร์
สำหรับฉากและเหตุผลที่ไม่ผ่านเซ็นเซอร์นะครับคุณผู้ชมครับลองฟังดีๆนะฮะ
ลองวิเคราะห์ดูนะครับ คือหนึ่ง ฉากชื่อวัดเทพหุ่นพยนต์
อ้าว ทำไมถึงบินไม่ได้อะบอกก่อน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

ก็แล้วแต่ก็คือจริงๆแล้วผมว่ามันไม่เป็นเป็นไรเลยอะ อื
แต่หนังคำว่าหนังจริงมันคือเรื่องสมมุติป่ะคะ?

หรือว่าเขาเขียนว่าอิงมาจากเรื่องจริงอย่างนี้เหรอ ข้อห้า
ฉากท่องศีลข้อสอง ในขณะที่ฆ่าคนที่ขโมยของ

แต่ อันเนี้ยอันเนี้ยติดใจสุด อ๋อห้าม ลักทรัพย์
คือมีข้อสังเกตว่าพระหรือเนรในเมืองไทยต้องโกนคิ้ว
แต่ทั้งเรื่องไม่มีพระเนรที่โกนคิ้วเลย

พระพม่าก็ไม่โกนคิ้วโกนเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนที่สงครามไทยกับพม่ารบกัน

อยุธยาแต่ที่จริงพระเนรไม่ได้โกนคิ้วไม่ได้มีบัญญัติมา อ๋อ

ไม่ให้พระสงฆ์เนี่ยลักลอบเข้าไปมีพฤติกรรม
เหมือนแบบเหมือนกับทางนางสนมนางใน
ในวังอะไรอย่างเงี้ยอืม
ให้ผู้หญิงอะไรอย่างนี้เล่นหูเล่นตาอะไรอย่างนี้
แต่พระพม่าเขาก็มีคิ้วกันเป็นปกตินะ

ก็คือไม่ได้ ไม่ได้
สรุปเขาเข้าฉายยังอะเมื่อกี้เห็นโฆษณาเข้าฉาย แล้ว เลื่อนนี่ คะ

คือเรื่องนี้นะฮะสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครับ
ได้มีการออกมาแถลงการถึงเรื่องราวดังกล่าว
ว่าโดยระบุบอกว่า จากกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์กระทรวงวัฒนธรรม
ได้มีการให้คำสั่งเนี่ยนะฮะให้ภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์
ของทางคุณ ชื่อพลกฤษใช่ไหม

โชติกฤษดาโสพล
ต้องตัดทอนฉากต่างๆออกเพื่อให้ได้รับเกรดช
ชิงยี่สิบมิเช่นนั้นภาพยนตร์จะถูกห้ามฉาย
ซึ่งคำสั่งที่เกิดขึ้นนอกจากจะส่งผลกระทบต่อผู้สร้างภาพยนตร์คนทำงานแล้ว
ก็ยังส่งผลกับผู้ชมภาพยนตร์ทั่วไป
ที่ถูกปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการชมภาพยนตร์
สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะครับเห็นด้วยกับการ
ใช้ระบบเรตติ้งภาพยนตร์เพื่อจัดระดับความเหมาะสมของภาพยนตร์สำหรับผู้ชมตามช่วงวัย
แต่สมาคมขอคัดค้านการใช้อำนาจของคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์
ในการตัดทอนเนื้อหาของภาพยนตร์และการแบนภาพยนตร์ในทุกกรณี
และขอคัดค้านผลการพิจารณาภาพยนตร์ในครั้งนี้
และจะร่วมมือกับผู้ผลิตภาพยนตร์และผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์
ในการคัดค้านผลการพิจารณาและดำเนินการในขั้นต่อไป
นี่ ปฏิรูปพรบภาพยนตร์ไทยสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยกับไหมผู้กำกับไหม
ไม่แต่บางอย่างแหมทุกวันนี้ มันมีแอปพลิเคชันเยอะแยะที่ดูหนังแรงกว่านี้อีก ไม่คืออย่างนี้
คือไม่หรอกคือจริงๆแล้วอะโดยบริบทแล้วก็ต้องแบบผมก็บอกว่าภาพยนตร์ไทยตอนนี้มัน มันเข้าขั้นวิกฤต

แต่พอยิ่งมาทำแบบนี้ มันยิ่งลำบาก
ยิ่งการที่มาออกกฎอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเง
ผมว่าบางข้อมันไม่ได้จำเป็นไง
เกาหลีทางการเขา ช่วยเล ยเขาสนับสนุนเลยทางการ เขาแบบเต็มที่ Support ใช่

วงการบันเทิงของเราวันหนึ่งเราปั้นคนเราปั้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ช่วยกันให้เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันให้
แต่มินว่าที่คนสงสัยและข้องใจคืออยากฟังเหตุผลนั้นน่ะ ว่าว่าเอออยากฟังความชัดเจนของเหตุผลนั้นว่าทำไมถึงชื่อวัดเทพหุ่นพยนต์ไม่ได้ เพราะอะไร
มันเป็นเรื่องสมมุติ คือมินเชื่อว่าถ้าเหตุผลเขามีน้ำหนักหรือว่ามันชี้แจงได้ชัดเจนจริงๆอะ
คนก็คนก็ไม่เข้าใจไม่มีทางเข้าใจจริงว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้ไม่ได้
แล้วหนังไทยเจ๊งไปกี่เรื่องแล้วตั้งแต่เปิดมา
ก็ใช่ไงเนี่ยคือมันก็ สนับสนุนหรือแบบ เอออันไหนที่มันแบบ คนก็เข้าโรงหนังน้อยลง
หาทางออกร่วมกันที่ไม่ใช่แบบว่าฟันทงทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อย่างน้อยก็ต้องทำให้ธุรกิจธุรกิจหนังไทยกลับเข้ามาให้ได้
แล้วแบบนี้พอแบบไปจำกัดเขาอย่างนี้คือหนึ่งก็ต้องเรื่องของการลงทุนของเขาด้วย
อืม ถูกป่ะมันแบบมีอีกหลายอย่างอีกหลายบริบทมากอะไร เงี้ยแล้วผล กระทบมันกว้าง
ต่อไปปุ๊บเจอแบบนี้ต่อไปหนังไทยก็จะต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องระวังตัว
ก็จะไม่กล้าทำทำออกมาเดี๋ยวจะโดนอย่างนี้อีกไหมก็ จะไม่กล้าทำ ออกมาแล้วมัน
สุดท้ายหนังไทยก็จะหายไป เพราะมันจะไปไม่สุด
แล้วคนก็รู้สึกว่าแบบอ้าว ครึ่งกลางหรือว่า ทำไมจะต้อง
ล่าสุดเนี่ยขุนพันธ์ก็โดนก็โดนเรื่องของ ใช่ใช่
คนตั้งใจจะทำงานศิลปะแต่แบบว่าวันนี้หนึ่ง
คนจะไปซื้อร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทดูหนัง
ก็ยากอยู่แล้วถูกต้องไหม เราต้องช่วยกันอะ
คือ จริงแบบไปจัดการเรื่องราวที่มันเป็นความจริงดีกว่า ถอนหายใจพร้อมกันเลย
จัดการพระจริงดีกว่าที่ทำที่ผิดศีลผิดกฎไปไล่จับกันให้เรียบร้อยซะก่อน
แล้วค่อยมาเรื่องพวกนี้ นะแหมไม่รู้สิบางทีก็ เนาะ เดี๋ยวกลับมา
จะเบรกก่อนไหมเบรกเนาะเดี๋ยวกลับมาฮะ
เข้าไปดูในแฟนเพจของข่าวใส่ไข่นะครับ มีคนหนึ่งบอกว่า ค่ะ
ก็ไปอุทธรณ์สิจะมาดราม่าทำไมคนจัดน่าจะรู้ดีที่สุด
เอา อุ้ย คือเขาอะไปมาสองรอบแล้ว เออ แล้วผ่าน
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นพอจะฉายปุ๊บเนี่ยก็สั่งให้เขาตัดฉากอีก อืม
ถูกไหม ตัดฉาก อีกจนเขาจะฉายอยู่แล้วตัดฉากเสร็จปุ๊บหน้า งานอะ
แล้วจำกัด ว่าต้องอายุยี่สิบ ขึ้นไป คือมันมันต้องเลื่อนอะ เออ เลทอืม มันเปลี่ยนแปลงอะอืม
มันมันไม่ได้อะคือคือมันต้องคุณต้องรู้มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตอนแรก
คุณต้องรู้ก่อนว่าว่าบริบทของการทำหนังและการที่จะนำออกฉายมันเป็นยังไง
อืมเออมันแบบคือพอมาใช้คำพูดคำนี้มันไม่ใช่เออ
เครียดแบบนี้กินอะไร อร่อยๆได้ไหมเนี่ย แล้วก็มีมีบางคนบอกว่างี้
บอกว่า ทำไมทีละครทองเนื้อเก้าก็มีฉากเนนกอดแม่นะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย